เพราะว่าอย่างที่บอกเขาก็เรียกกันตลกๆว่าเป็นไอเฮงเวย์

ไปเข้าร่วมการแข่งขัน

นักเตะไทยยังไม่อยู่ในสายตาของคนยุโรปสักเท่าไหร่ด้วย

เล่นตำแหน่งปีกขวาเล่นตำแหน่งฮาล์ฟตัวรับ
เล่นเซ็นเตอร์แบ็คต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง

มันเป็นสิ่งที่ทำให้เด็กไทยเนี่ยพัฒนาช้า สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับเคลียร์ริมเส้น ถามจริงตอบตรงกับบุคคลในวงการกีฬาอยู่กับผมเจวรปัตรทุกวันพฤหัสบดีเวลา สองทุ่มทาง YouTube ไทยรัฐออนไลน์แล้วก็ Facebook ไทยรัฐสปอร์ตนะครับที่ผ่านมาเราเห็นชาติ
เอเชียแสดงผลงานกันอย่างยอดเยี่ยม

โชว์ผลงานได้ดีในบอลโลกนะครับ
ก็ทำให้แฟนบอลรวมถึงตัวผมเองครับ

ได้ไปวาดลวดลายในโทรเมนต์นี้สักครั้งหนึ่ง
แน่นอนครับเราเดินทางไปพูดคุยกับทางโค้ชเฮง
วิทยาลาฮกุลถึงจังหวัดชนบุรีเลยนะครับ
ซึ่งโค้ดเฮงเนี่ยเป็นอดีตประธานพัฒนาเทคนิค
ของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

ถึงปัญหาของทีมชาติไทยผ่านวิธีคิดของเขา
ในการพัฒนาเยาวชนไทยมาหลายต่อหลายรุ่น
ไม่รอช้าครับพูดคุยกับเขาเลยดีกว่า
โค้ชเฮงวิทยาลาวหกุลครับ
มันเกิดอะไรขึ้นครับฟุตบอลเยาวชนไทย
ตอนนี้ระดับทีมชาติในรอบปี

อย่าไปพูดถึงปลายทางที่เราไล่แพ้เข้ามา
ตั้งแต่ทวนาเมนต์ในระดับคัดเลือกเอเชีย
จนแต่ละรุ่นนี้ก็ไม่ได้ไป
จนมีรุ่น สิบเจ็ด ปี ที่ได้ไป สิบหกปี สิบเจ็ดปี
ไปคือมันมีไปไปแข่งขันกับไปเข้าร่วมการแข่งขัน

เพราะว่า ถ้าเราเราต้องประเมินครับ ครับ

ใช่ใช่ก็คือทำกันแบบ สี่สิบ ปีที่แล้วก็เหมือนเดิม
ก็คือจะแข่งทีก็รวมตัวกันทีแล้วไปแข่ง
ไม่มีการเตรียมทีมระยะยาว
ไม่มีแผนนะครับว่า
ปีนี้สองเดือนนี้เดือนนี้สามเดือนนี้มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างที่สำคัญคือ โปรแกรมการแข่งขันที่มีคุณภาพมันไม่มีครับ
ตลอด สองสาม ปีที่ผ่านมาเราจะเห็นว่า

แต่หารู้ไหมว่าบางประเทศถึงมีโควิดเนี่ย
เขาก็ยังฝึกซ้อมแข่งขันกัน
พลิกวิกฤตเป็นโอกาสยิ่งรวมตัวง่ายเลย

ใช่ไหมมันอันตรายนะ
แล้วคราวนี้มันก็เป็นภัยร้ายจากต้นต่อตรงนั้น
พอเด็กไม่มีเกมเด็กก็โตตามอายุขึ้นมาถูกไหม
ตามตามหลัก หลักการของฟุตบอลแล้วเนี่ย
มันก็จะมีหนึ่งการซ้อมอย่างต่อเนื่อง
มีเกมแข่งขันที่อย่างสม่ำเสมอ
มีคุณภาพ เอ่อเอ่อลีกที่มีคุณภาพ
ปรากฏว่าของเราไม่มีแข่งอะไรเลย
ทำให้การพัฒนาของเด็กมัน เสียลงไป
และเด็กที่เล่นดีๆก็หมดโอกาสที่จะเล่น

อีกอย่างหนึ่งบ้านเรามันไม่มี โครงสร้าง
สำหรับเด็กอายุต่ำกว่า สิบ ขวบ ต่ำกว่า สิบสอง ขวบ

บ้านเรามันไม่มีหลักสูตรนะครับ อื
คือไม่มีไม่มีเป็นแม่แบบแม่พิมพ์
หรือเป็นพิมพ์เขียวสำหรับโค้ชในประเทศทุกๆคน

ที่ญี่ปุ่น ก็จะมีจะมีพิมพ์เขียวครับ
ก็คือเป็นหลักสูตรว่าใคร ใครมาทำ

นี่คือ พิมพ์เขียวของทีมชาตินะเนี่ย
มันไม่มีใครทำตามหรอกครับ
ก็คือเหมือนกับว่าคิดซะว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้
เขาคิดว่าศรัทธาไม่เกิดเราก็เลยเดินออกมาดีกว่า
มาทำของเราถูกไหม กลับมา ชลบุรี อืม จริงๆใช่ใช่จ
จริงมันเป็นเป็นการเซต ฟุตบอลที่ไหนก็ตาม
แต่เราไม่เซตอะไรเลยเรายังไม่รู้เราอยู่ตรงไหน อืม
เราจะไปตรงนั้นได้ยังไง

คือมันไม่มีไม่มีอะไรสักอย่างนะครับ อ่า
เข้าใจแล้วซึ่งคนที่จะต้องรับหน้าที่ในการบูรณาการส่วนหนึ่ง
ก็ควรจะเป็นสมาคมกีฬาฟุตบอลของแต่ละประเทศถูกไหม

แล้วเสร็จแล้วปุ๊บเวย์พวกนี้ก็ถูกส่งต่อมา
เชื่อมกับสโมสรซึ่งก็มีวิธีการของตัวเองแหละ
แต่สุดท้ายมันจะรู้ว่าถ้าคอนเซ็ปต์ของทีมชาติเป็นยังไง
เวลามันเรียกเด็กจับเข้าไปเนี่ยมันก็จะไปถูกทางถูกไหม
ใช่มันก็จะมีโครงสร้างนะครับ ของ ประเทศนั้นๆเนี่ย
วิสัยทัศน์ในการเล่น เนี่ยมันก็จะมีหลักการของมันเลย
แต่ว่าบ้านเรามันไม่มีใครเขียนขึ้นมาไง
นี่เขาบอกว่าเสร็จแล้วกาเลสเขียนมาประมาณน่าจะ สี่สี่ปีแล้วมั้ง อืม
เคคือเขาก็เขียนเป็นหลักสูตรขึ้นมานะครับ
แต่หลักสูตรตรงนี้บอกตรงเรากำลังดำเนินการไหม
คือจริง ๆ มันจะใช้เวลาราวๆหกถึงแปดปีที่จะโน้มน้าวสมาชิกสโมสร
แต่ละสโมสรให้เดินตามตรงนี้นะครับ
แต่เราต้องถามว่าเราปูพื้นฐาน ถ้าเราเอาไปให้ตอนนี้ไม่มีใครฟังหรอก
เราต้อง ปู พื้นฐาน ตั้งแต่ โค้ชระดับรากหญ้าเลยเห็น ด้วยครับ
แล้วก็ C License แล้วก็เริ่มตรงนั้น
อย่างที่บอกคือถ้าเราไม่เริ่มตรงนี้ จากที่เขาบอกว่าต้องใช้เวลา หกถึงแปด ปี มันก็จะเพิ่มขึ้นครับ

ตอนนี้เราก็มีนักเตะส่งออกเริ่มเริ่มดีขึ้นนะแต่ว่ามันก็อาจจะมีขาดช่วงอยู่บ้างนะครับ
เจลีกกับต่างประเทศก็อาจจะมีคำถามมากมายว่าโอ้เราไปญี่ปุ่นได้แล้วอะไรเงี้ย
อันนี้พี่เฮงน่าจะอธิบายดีว่าตลาดในการที่เขา เลือกนักเตะ
เตะไทยยังไม่อยู่ในสายตาของคนยุโรปสักเท่าไหร่ด้วยด้วยปัญหาปัจจัยอะไรบ้าง
อืมก่อนอื่นเราต้อง มอง เอ่อในเรื่องของคุณภาพผู้เล่นก่อนนะครับ
ทุกๆปีเนี่ยที่ญี่ปุ่นมันจะมีคนยุโรป หลายร้อยคนเลย
ก็จะมาดู คัดเลือกนักเตะเป็นนักเตะระดับมหาวิทยาลัย นะครับครับ
ผมก็เคยเข้าไปร่วมดูกับเขานะครับ
ซึ่งมันมีทุกๆปี ผมก็ถามเขาว่า
เนี่ยมาดูเด็กญี่ปุ่นเนี่ยเขาดูอะไรนะครับ
อันนี้มันเป็นสิ่งที่ที่ผมว่าเด็กไทยต้องเรียนรู้ด้วย
นั่นคือเขาจะมาดู คัดเลือกนักเตะที่มีเท้าไวมาก
พูดภาษาหยาบๆก็คือตีนไวอะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ฟุตบอลถ้าเล่นช้าๆเนี่ยมันก็เข้ากับหลักการ

มันไม่ค่อยดี มันเล่นกัน อืดอาดยืดยาดแฉะแปะ

ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีถ้าเด็กไทยเนี่ยอยากจะไปเล่นต่างประเทศ

เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะเป็นพื้นฐานง่ายๆที่ดูปั๊บแล้วเขาจะรู้เลยนะ

เขาไม่ได้ดูที่รูปร่างอะไรหรอกครับ

แต่ถ้าวงอื่นๆเนี่ยมันไม่ได้ เพราะฉะนั้น

มันก็อยู่ที่เราฝึกเด็กตั้งแต่เด็กไหม
ถ้าทักษะการเล่นเทคนิคการเล่นที่ช้าๆอืดอาดยืดยาดนะ

ก็คือพวกการเปลี่ยนทิศทางเนี่ยเหรอ

อันนี้ถ้าบอกมาใส่คนไทยคนไทยไม่ได้สักอันนะ

เพราะว่ามันเป็นปัญหาเรื่องของเอ่อ

แต่เด็กไทยมันไม่ค่อยมีอะครับ นะครับ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราจะสร้างมันสร้างได้อยู่แล้ว

ผู้เล่นปีกคุณสมบัติในเรื่องของ

คือเด็กไทยยังไม่รู้เลยว่า
เล่นตำแหน่งปีกขวาเล่นตำแหน่งฮาล์ฟตัวรับ

มันเป็นสิ่งที่ทำให้เด็กไทยเนี่ยพัฒนาช้า
เด็กที่เอาแฟนบอลไทยรู้จักแล้วกัน
กฤษดากาแมนฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์นะ
วรชิตกณิตศรีบำเพ็ญชานรงค์พรมศรีแก้ว

อย่างบางคนก็มีโอกาสไป ในต่างประเทศ
อย่างหนึ่งชานลงไปที่สเปนมานะครับ
แล้วก็ อาจจะมีบางส่วนที่เคยไปเล่นในญี่ปุ่น

เทียบให้หน่อยถ้านักเตะไทยสุดท้ายในมุมมองพี่เฮงอะ
เหมาะกับอะไรในช่วงเวลานี้

ที่ต่างประเทศไปแล้วเล่นได้

คือจริง ๆ แล้วฟุตบอลเนี่ยมันเหมือนกันหมดครับ
เกมลุกเกมรับการเปลี่ยนจากลุกเป็นรับอะไร

เพียงแต่ว่า เอ่อเราลงไปเล่นเนี่ย

เราบอกตรงรู้สึกผิดหวังมากนะครับ
คือโค้ชเขาจะส่งวีดีโอของย้าเล่นเนี่ย

ปรากฏว่า เอ่อ เสียแล้วยืน

ของชานรงค์ก็เหมือนกันนะครับ
เพราะฉะนั้น เอ่อสิ่งตรงเนี้ย
เด็กๆทุกคนจะต้องปรับปรับตัวเอง
ให้กับเข้ากับแนวทางการเล่นของโค้ช

แต่ว่าเราปรับตัวให้กับแนวทางการเล่น
สไตล์การเล่นที่เขาที่เขา ต้องการให้เล่นไหม
มันอยู่ที่ตัวผู้เล่นด้วยครับ อ่า

ทิ้งท้ายตรงนี้กันสักนิดหนึ่งเพราะว่า

หลายปีที่ผ่านมามันไม่ได้ทำเป็นระบบ
ถึงเวลาจะแข่งทีก็ซ้อมกันก่อนไปไม่กี่วัน
ไปก็แพ้เขาก็ไปได้แค่เข้าร่วมนะครับ
มาวันนี้มันก็เลยกลายเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่

แต่เราลองมาดูว่าทิศทางเป็นไปได้ไหม

แล้วเขาก็รับหน้าที่ในการรับผิดชอบทำทุกอย่าง

ซึ่งก็ใช้เวลาในการสร้างที่
รวมแล้วน่าจะประมาณสักสองปี

อันนี้ก็อาจจะเลือกตอบในแบบมุมมองแบบไหนก็ได้

แน่นอนทุกคนก็อาจจะมีประเด็นกลัวว่าเดี๋ยวไปต่อปุ๊บเนี่ย
ทางนี้ก็มีเวย์ในของชลบุรีเหมือนกันนะครับ
ซึ่งมันเป็นไปได้ไหมกับการที่ใช้วิธีการนี้
กับการทำทีมชาติแล้วจะประสบความสำเร็จ
ก่อนอื่นเราต้องถามก่อนว่า
เด็ก สิบห้า สิบหก เนี่ย เราได้ผู้เล่นดีๆไหม
จริง ๆ แล้วผู้เล่นดีๆเนี่ยมันอยู่ในสโมสรหมดแล้วนะครับ
ถ้าจะเอาไปเก็บตัวเนี่ย ถ้าสโมสรไหนปล่อยไปมันก็โอเคนะ
อย่างล่าสุดเนี่ย ชุด สิบสาม สิบสี่ ปีของชลบุรีเนี่ย
ไปได้แชมป์ที่สนามบุรีรัมย์นะครับโค้ช ญี่ปุ่นโค้ชฝรั่ง
ก็ชี้คนนู้นคนนู้นคนนี้จากชลบุรีเนี่ย

ถ้าปล่อยผมว่ามันก็จะรวมผู้เล่นที่ดีๆครับ
แต่ที่สำคัญคือ ถ้าเอา สิบห้า สิบหก มารวมกันตอนนี้แล้วฝึกนะครับ
มันสู้ใครไม่ได้ครับ มันต้องเอาตั้งแต่อายุ เก้าขวบแปดขวบเก้าขวบครับ
ผมก็อยากเห็น คุณเนวิน
เอาเด็กแปดเก้าขวบมารวมกัน
ให้ถอยไปทำตรงจุดนั้นดีกว่า

ใช่ครับผมอันนี้เราจะ เห็นประสบความสำเร็จแน่นอน อืม